ถ้าพูดถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
ตัวเลขก็ถือว่าไม่เกินสิบคนนะฮะใช่ค่ะ
เป็นตัวเลขตัวเดียวอยู่ทุกวันเมื่อวานนี้ไม่มีเลย
วันนี้มีหนึ่งรายนะครับและที่พูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องของ
การพิจารณาว่าจะมีการผ่อนปลนระยะที่สองแบบไหนอย่างไรบ้าง
เรื่องเวลาของเคอร์ฟิลล์ห้ามออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มไปถึงตีสี่
ค่ะอาจจะขยับเป็นห้าทุ่มไปถึงตีสี่แบบนี้ค่ะ

ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับคิดว่าควรจะอ่า
ร่นเวลาให้มันน้อยลง อืม
หรือว่าเลิกไปเลยไม่ต้องเคอร์ฟิลล์แล้วล่ะ
การดีขึ้นแล้วหรือเอาแบบเดิมก็ดีแล้ว นะคะ
คุยกันมานะคะคุยกันได้หลากหลายช่องทางเหมือนเดิม
ทางไลน์ของไทยรัฐนะคะทางเฟซบุ๊คและทางยูทูปได้ด้วยค่ะ
ดูเรื่องของการพิจารณาผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการต่างก่อนนะครับ
มีรายงานว่าวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีนะครับ
ในฐานะผู้อำนวยการของศูนย์บริหารสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าหรือสบค.
จะประชุมพิจารณานะครับเกี่ยวกับวาระที่ต้องจับตาก็คือการอนุมัติ
ร่างมาตรการและข้อกำหนดในการผ่อนปลนกิจการและกิจกรรมระยะที่สอง
ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะจะประชุมกันวันพรุ่งนี้นะครับ
นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าคณะกรรมการเฉพาะกิจ
เสนอให้ที่ประชุมลดช่วงเวลาของการ
กำหนดเวลาเคอร์ฟิลล์ลงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จากเดิมสี่ทุ่มถึงตีสี่จะเป็นห้าทุ่มถึงตีสี่
เคอร์ฟิลล์เราประกาศใช้เอาไว้ก็เพื่อที่
จะได้ลดการเดินทางออกนอกเคหสถาน

วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

มาตรการป้องกันการระบาดโควิดสิบเก้า
ศูนย์การค้าสยามภารกรนะครับ

ถ้าที่ประชุมของสบคชุดใหญ่ไม่มีปัญหาเนี่ย

ก็ต้องไปตรวจความพร้อมของหลายห้างนะครับ

ก็ระบุว่าแม้จะควบคุมสถานการณ์ได้
แต่ยังไม่สามารถที่จะกาดตก
แล้วกลับไปใช้ชีวิตตามปกติกันได้นะครับ

เพราะว่าโควิดสิบเก้าก็ต้องถือว่า

ก็ยังไม่มียาก็ยังไม่มีนะครับ
โดยในส่วนของห้างสรรพสินค้า
ได้มอบให้กรมอนามัยไปตรวจความพร้อม

วิเคราะห์ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม

ก่อนที่จะเปิดให้บริการกันอย่างเต็มรูปแบบ
หรือว่าเฟสสองจะเปิดได้เท่าไหร่เนี่ย

ที่ประชุมสบคของกรุงเทพมหานคร วันนี้มีผู้ว่ากทมเป็นประธานนะครับ
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ต
แล้วเข้ามาพักอาศัยในกรุงเทพโดยเร็วที่สุด เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการติดตาม
เฝ้าระวังควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในกรุงเทพ
หลังจากมีรายงานว่าหลายคนตอนนี้ออกจากพื้นที่ภูเก็ตแล้วเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็ยังสั่งให้สำนักงานเทศกิจสำนักงานเขตไปประสานตำรวจในพื้นที่
แล้วก็กอรมนกทมด้วยในการไปตรวจกิจกรรมและกิจการหลังมีการผ่อนปลนนะฮะ
เพื่อที่จะได้มีการเข้มข้นแล้วก็จริงจังกันต่อไปนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
การแพร่ระบาดระลอกที่สองของโควิดสิบเก้าที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ย
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่าหนึ่งร้อยสามสิบคนและมีผู้ที่ต้องสงสัยว่าติดเชื้อกว่าหมื่นคน
ในการเตรียมความพร้อมก่อนการผ่อนปลนระยะสอง
สบคตอนนี้ยังสร้างแอปพลิเคชัน ชื่อว่าไทยชนะนะครับท่านผู้ชมครับแอปพลิเคชันไทยชนะ
ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อบันทึกข้อมูลในการใช้บริการกิจการที่ได้รับการผ่อนปลน
ซึ่งจะอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบความหนาแน่นของผู้ใช้บริการ
แล้วก็ยังสามารถจองคิวเพื่อขอใช้บริการได้นะฮะ
มีผู้ติดเชื้อที่เป็นรายใหม่เพิ่มหนึ่งรายเป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบเก้าปี
มีอาชีพรับจ้างนะครับก่อนหน้านี้ไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ต
แล้วเพิ่งเดินทางกลับมาบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่สองพฤษภาคม
โดยผู้ป่วยไม่มีอาการใดแต่ได้รับการตรวจค้นหาเชิงรุกในพื้นที่จากอสม.
แล้วเจอว่าติดเชื้อ มีผู้ที่รักษาหายเพิ่มวันนี้หกรายนะครับ
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสมในไทยวันนี้อยู่ที่ สามพันสิบแปด ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบ รายเสียชีวิตไป ห้าสิบหก ศพ
นั่นเท่ากับว่ายังมีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบสองรายนะครับ
ส่วนเรื่องการเปิดเรียนของน้องนะครับประถมหรือว่ามัธยมนะฮะ
นายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
การเรียนการสอนผ่านทางไกลเนี่ยนะฮะ ผ่านทางช่องฟรีทีวีช่องดิจิตอลทีวีเนี่ย
จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ช่อง จะเริ่มทดลองออกอากาศวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
จะเป็น ตั้งแต่ช่อง สามสิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับจะมี สิบเจ็ด ช่องนะฮะ สิบแป ทำอะไรได้บ้าง เตรียมพร้อมอะไรบ้างจะ มีค่าใช้จ่ายมีมาตรการอย่างไร
พฤษภาคมนี้เขาจะเริ่มทดลองออกอากาศแล้ว
ส่งสัญญาณมาแล้วเขาจัดเป็นตารางสอนของแต่ละชั้นปีมาแล้ว
ตั้งแต่อนุบาลยันมหก เขามีเป็นตารางสอนมาแล้ว
อนุบาลหนึ่งปหนึ่งมหนึ่งมสี่มห้ามหกต้องดูช่องไหน
จันทร์ถึงศุกร์กี่โมงมีวิชาอะไรสอนเนี่ย
ตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปท่านดูได้ผ่าน ทีวีดิจิทัลนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการเขาใช้ตรงนี้เพื่อเอาไว้รองรับ
เผื่อเปิดเรียนหนึ่งกรกฎาคมนี้ แล้วจะมีปัญหาเกิด สถานการณ์ไม่ดีขึ้น
หรือมีปัญหาอะไรตรงไหนเนี่ยจะได้ใช้ตรงนี้ในการสอนออนไลน์กัน
ผ่านทางดิจิทัลทีวีนะครับแต่ก็ไปสำรวจแล้วนะครับ
พบว่ายังมีเด็กบางกลุ่มที่ตอนนี้ยังขาดแคลน
แล้วก็ต้องการดิจิทัลบล็อกต้องการสักประมาณสามแสนกล่อง
เดี๋ยวกระทรวงศึกษาธิการจะไปจัดหาให้นะฮะโดยคาดว่าจะมีโรงเรียนประมาณร้อยละ
นะครับที่สามารถเปิดได้นะฮะหนึ่งกรกฎาคมนี้ ส่วนที่เหลือ
ก็ต้องไปดูว่าจะมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน อืม นี่นะคะก็
ตัวเลขภาพรวมดูแล้วเบาใจขึ้น แต่อย่าเพิ่งวางใจยังครับ
ต้องร่วมมือกันต่อนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของ